แล้วอยู่อยู่สวีเดนมาหลายปีทำให้ภาษาไทยอะไม่แข็งแรง

ใช่เกรซน่ะได้มีโอกาสได้ทำงานกับติช่า
ไปรายการของเขากินแก้กรรม อ่าอ่า

นะเขาบอกว่าพี่หนูติดตามพี่มาตลอดเลย
ตั้งแต่เด็กๆเลยหนูดู ละครของพี่นะที่ราชตาอุ้ย

ขอต้อนรับพี่เกรซจานเกล้า ครับ Welcome to แค่คิดและกินแก้กรรม สวัสดีค่ะนี่นะคะพี่ เกรซจานเกล้าค่ะ พี่ชื่อพี่เกรซจานเกล้า จานเกล้าแล้วแล้วหนูเรียกว่าจานเกล้ามาตลอดอะ โอ้หนูเรียกผิดมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรนะ อะไรนะ การเกล้า มันคือ K A N ดีนะเป็นจานข้าวอะ ถ้าถ้าเป็น จานข้าว จาน เก้า
เธอหมดเลยนะเกรซ เกรซการ ข้าว เกือบแล้ว ฉันว่า เกือบแล้วเนี่ยก็ แบบเอ้ยเห็นว่าเออนางไม่ อ่า
ข็งแรงจริง ๆ แต่นางมีความ พยายามนะ เนี่ยน้องบอกว่าเห็นจอจานคือกอไก่สระอายอหญิงจอจาน แต่หนูเห็นจอจาน

เดี๋ยวให้จับจองจักเนี่ยนะ
ใช่จ๊อบต้องจักอยู่อยู่ ทีมเดียว กับแจ๋ อ๋อ กับแจ๋

โดยวันนี้เกมที่เราจะเล่นก็เป็นสุภาษิตคำพังเพย

ความมั่นใจนะเอา จริงใครที่ สามารถทำได้ครบ ห้า คำทีมนั้นชนะ

ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาหนึ่งนาทีเริ่ม

เขียด อึ่งอ่าง อึ่ง อ่าง อึ่งอ่างคางคกคางคก ขึ้นวอ อีกอัน อีกอีกแบบหนึ่ง คางคกเลย ไอ้ถูกต้อง ถูกต้อง Oh my god what is
That? นี่อะไรนี่อะไร ผม ปิดตาผมบังตาผมบังเส้นภูเขาผมบังภูเขา บัง

มาภูเขา แหวก งอก หา เปีย ผม เหาหาใส่หัว ถูกต้อง ไอ้ใช่ อันนี้อะไรอันนี้อะไร หาอะไร หาอะไร ตัวเล็กๆตัวเล็ก ถูกต้อง Oh my god.

สอน ฮะ อะสอนสอนอะไรสอนอะไรตัว เฮียเหมือนตัวเฮีย
สอนจระเข้ว่ายน้ำ สอนจระเข้ว่ายน้ำถูกต้อง

กรรมมีกรรมมีกรรมแล้วกรรมอะไร
กำปั้น กำขี้กำขี้ดีกว่ากำตด ออกมาจาก
ต้อง อะถูกต้องหยุดเวลาเก่งอะได้ที่ สี่สิบเจ็ดวินาทีโอ้ยเก่งมาก เก่งมากเอาล่ะ สี่สิบ เจ็ด วินาที เอ้ย
คุณหญิงรัฐา เมื่อกี้ดูไทยไม่ได้สักอันเลยอะ คุณหญิงรัฐาเชิญค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีจับเวลาเริ่ม

ขา squat. อันนี้ก็

มีมีรถแล้วต้องมี

กางขาสองแคม

ไม่ เวลาเราเจอแมงสาบต้องทำอะไร

ตัดหมาตัดหาง ไปวัดไปปล่อยวัด เกือบแล้ว

Right right right ขี้ โอ้โห แต่

No.
ขี้ช้างจับตุ๊กตา ยายคุณ อ้อม
อะไรมึง พูด จับวาชา วาชา พายเรือ ตักน้ำแล้วก็รวบปลาทู เป็นอะไร เนี่ย อันเนี้ยดี
หมดเวลาหนึ่งนาที ไม่

ใช่ ปัญหาอยู่ที่อีหญิงรัฐานี่แหละค่ะ

เฮีย ตักน้
และทีมที่ชนะทีมที่ชนะค่ะ
ทีมอีออฟแล้วก็รัศมีแข
อยู่เข้าใจปะ เรามาสอนภาษาไทยให้ดีกว่า อะ มา
สักหน่อยคำควบกล้ำอยู่รู้จักปะ

รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก ล้อเหล็ก

รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อจาง ล้อยาง เขาชอบจอจานนะ เขาชอบจอจาน รถยนต์ล้อยางรถจานล้อเหล็ก รถรางล้อเหล็ก รถราง เออ
ง ล้อยาง รถยนต์ล้อราง ล้อยาง เอาเป็นว่า
ยนต์ล้อราง รถเร่งล้อเหล็ก เอาเป็นว่า

ดีกว่า คำต่อไปคำต่อไปคำต่อไป

อันนี้น่ากลัวมาก ว่ายน้ำไปถอยหมอน หมอนเอง หมอนลอยน้ำมา

หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน เอาอันนี้ได้ ได้ได้ แต่นี่ เขา

มีแล้ว เขากำลัง จะแต่งงานแล้ว เอาเหรอเอาเหรอโอ้จัดจานยานวิภา